เป็นเรื่องเตือนภัยนะคะที่จังหวัดตรังใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
สิบแปดมงกุฎเดี๋ยวนี้มันเยอะต่อเลยค่ะ
จากตรังขยับมานิดหนึ่งสงขลาค่ะยังอยู่ที่ใต้นะคะ
เจ้าของร้านที่เขาทำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญบอกว่า
มากเซ็งที่สุดถามว่าทำไม
คนร้ายไปตระเวนงัดตู้ค่ะงัดเครื่องซักผ้าที่เขาเอาหยอดเหรียญ
มีกล้องวงจรปิดสามารถจับพฤติกรรมได้หมดเลยนะคะ
เขาบอกว่า ทุกสารพัดวิธีป้องกันและ
ทั้งตัวล็อกทั้งกล้องวงจรปิดก็กันมันไม่ได้อะค่ะ
ก็ยังกันมันไม่ได้นะคะ ตำรวจสภเมืองสงขลาก็เลยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
อยู่ที่บริเวณร้านซักผ้าหยอดเหรียญตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งสองศูนย์
ทับสามสี่ห้าถนนตินสุรานนท์ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลา
คุณผู้ชมฟังพิกัดแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ไม่ใช่เจ้าของร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอย่างเดียว
ใครที่อยู่แถวนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยทีนี้เจ้าของร้านก็คือนายสมพร
สุวรรณแสงอายุสี่สิบหกปีบอกว่าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแหละ
เห็นพฤติกรรมหมดเลยนะคะ มันงัดไปมีทั้งหมดสิบสองตู้
มันงัดไปเจ็ดตู้อะคุณได้เงินไปสักประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนี่
กล้องวงจรปิดให้ดูแบบนี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดค่ะ
เป็นผู้ชายวัยกลางคนค่ะสวมหมวกนิรภัยปิดบังใบหน้า
ครีมขนาดใหญ่ตัดกุญแจตู้หยอดเหรียญในช่วงดึก
ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงคือตอนลงมือเนี่ยนะ
เจ้าของร้านบอกว่ามันใจเย็นมากมันไม่กลัวว่าจะมีคนมาเห็นเลย
คุณสมพรเล่าต่อบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเองไม่อยู่ที่บ้าน
พอกลับมาอีกทีก็พบว่าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญถูกงัดไปแล้ว